จากกรณีอุบัติเหตุนะคะที่มีผู้บริหารขี่ขออภัยขับรถเบนท์แล้วก็เมา
ก่อนหน้านั้นไปไร้ก๊อฟแล้วก็ดื่มเบียร์จนเมาขับรถกลับบ้าน
แล้วรถก็ไปชนกับรถของพันธุ์ตำรวจโทจตุพรที่มากับภรรยาแล้วก็ลูกสาวคนเล็ก
จนทำให้พันตำรวจโทจตุพรและภรรยาเสียชีวิตส่วนลูกสาวคนเล็กได้รับบาดเจ็บ ค่ะ
วันนี้นะคะเมื่อเวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกาที่ผ่านมาค่ะที่วัดรีทศเทพนะคะถนนประชาธิปไตย
แขวงบางขุนพรมเขตพระนครกรุงเทพได้มีพิธีพระราชทานเพลิงศพ
พันธุ์ตำรวจโทจตุพรงามสุวิชากุลหรือรองตีนะคะ อดีตรองผู้กำกับการงานสอบสวน
กองกำกับการสองกองบังคับการปราบรามอายุสี่สิบแปดปีที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุ
พร้อมกับภรรยา นางนุชนาถงามวิสุทธชากุล อายุ สี่สิบสาม ปี
ครอบครัวและแขกจากหลายภาคส่วนก็มาร่วมงานกันเป็นจำนวนมากค่ะ
มีตำรวจจากหลายสังกัดเลยนะคะ
มีเพื่อนร่วมชั้นเรียนของนางสาวสุภาพิษ
งามสุวิชากุลหรือน้องพลอยลูกสาวคนโตที่อายุสิบหกปี
จากโรงเรียนอัสสัมชัญคอนแวน
ในการนี้สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทาน
เพลิงเป็นเกียรติให้กับผู้เสียชีวิตและครอบครัว โดยพลตำรวจโทสุทินทรัพย์พ่วง ผู้บัญชาการตำรวจส
วนกลางเป็นประธานในพิธี ร่วมกับพลตำรวจตรีจิรภพภูริเดชผู้บังคับการปราบปราม นางสาวสุภาพิษได้ขึ้นกล่าวสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทาน
เพลิงศพให้กับบิดาและมารดาที่เสียชีวิตค่ะ
ซึ่งรายงานข่าวแจ้งว่าสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้รับเด็กหญิงพิชภา งามสุวิชากุลอายุ สิบสอง ปี
หรือน้องแพร่ลูกสาวคนเล็กที่รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้
ที่ยังอยู่ระหว่างการรักษาตัวที่โรงพยาบาลกรุงเทพ
ไว้เป็นคนไข้ในพระราชานุเคราะห์ด้วยนะคะ
ส่วนในช่วงเช้า ประมาณสักหกโมงเช้าค่ะ
นายสมชายเวโรธพิพัฒน์ซึ่งก็คือคนที่ขับรถเบนซ์พุ่งชนรถซูซูกิสวิฟ
ของพันตำรวจโทจตุพรกลางสะพานข้ามคลองถนนทวีวัฒนาการจนาพิเศษ
เมื่อช่วงดึก สิบเอ็ด เมษายน ก็ได้ทำพิธีบวชหน้าไฟค่ะ นี่ค่ะ
เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับผู้เสียชีวิตนะคะ
นายสมชายเขาเป็นเจ้าของโรงงานอะไหล่ยนต์เขาเป็นคนที่เมาแล้วขับนี่แหละค่ะ
เขาก็รับปากว่าจะเลิกดื่มตลอดชีวิต แล้วก็จะบวชหน้าไฟให้เมื่อช่วงเช้าก็มาบวชนะคะ ค่ะ
จากการสอบถามนางสาวภาวินีงามสุวิชากุลพี่สาวของพันตำรวจโทจตุพรผู้เสียชีวิต
ซึ่งก็บอกว่าถึงเวลานี้ครอบครัวได้อโหสิกรรมให้กับนายสมชายแล้วนะคะ
เพราะว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานายสมชายเองก็เอาใจใส่ดูแลครอบครัว
สำนึกผิดกับเรื่องที่เกิดขึ้นเรื่องของคดีก็ให้เป็นไปตามกระบวนการทางกฎหมาย
ส่วนอาการบาดเจ็บของน้องแพร่ลูกสาวคนเล็กที่ยังคงอยู่ที่
โรงพยาบาลกรุงเทพตอนนี้ก็อาการดีขึ้นตามลำดับ สัญญาณชีพ
ปกติเริ่มตอบโต้พูดคุยได้บ้างแล้วค่ะแต่ว่าคุณหมอก็ยัง
คงดูแลอาการอย่างใกล้ชิดอยู่นะคะส่วนน้องพลอยลูกสาวคน
โตสภาพจิตใจยังแย่อยู่ค่ะแต่ก็ดีขึ้นกว่าวันก่อนๆก็แสดง
ความเป็นห่วงถึงน้องสาวด้วยบอกว่าอยากจะให้น้องปลอดภัยอยาก
จะให้น้องสาวหายเร็วๆส่วนพระสมชายบอกว่าวันนี้ได้บวช
หน้าไฟเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับผู้เสียชีวิตทั้งสองคน ยอม
รับผิดกับสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมด ยอมรับผลกรรมที่ตามมา วัน
นี้พยายามทำทุกอย่างให้ดีที่สุด ซึ่งขณะที่ขึ้นวางดอกไม้
จันทร์ก็ได้ให้คำมั่นว่าขออโหสิกรรมกับเรื่องที่เกิดขึ้น จะ
รับดูแลลูกทั้งสองของผู้เสียชีวิตให้ดีที่สุด หลังจากศึกก็
จะพูดคุยกับทางญาติของผู้เสียชีวิตเกี่ยวกับเรื่องของการ